พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ขอเตือนกันเลยจริง
คนจะนั่งขี่มอเตอร์ไซค์หรือคนซ้อนก็ดีนะคะ
ผู้หญิงถ้าซ้อนมอเตอร์ไซค์พวกกระโปรงยาวหรืออะไรแบบนี้
ถ้าเลือกได้อย่าขึ้นหรือไม่งั้นก็รวบให้มันให้มันขึ้นมา

ใช่มันมีหลายเหตุการณ์นะกระโปรงเข้าไปพันกับล้อ
ฉุดดึงกระโปรงลงมาบางทีรถล้มเลยอย่างนี้
ใช่เคยมีเหตุการณ์ที่คนท้องใส่กระโปรงยาวไงชุดคนท้องแล้วก็ซ้อน
สุดท้ายถูกพันเข้าไปแล้วก็ดึงลงมาฟาดกับพื้นเสียชีวิตก็มี
ล่าสุดที่สุรินค่ะผู้ชายคนนึง
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาตอนตีสองจะออกไปหาสัตว์น้ำไปส่องสัตว์น้ำ
แต่ว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยเขาชอบเอาผ้าห่มบางคลุมไหล่เอาไว้ด้วยไง
แล้วไอ้ผ้าเนี่ยมันคงยาวอะค่ะแล้วพอขี่โต้ลมใช่ไหม
ปลายผ้ามันก็ปลิวไปติดกับล้อพันจนล้อล็อก
พอล้อล็อกเป็นยังไงล่ะบิดไปแต่ล้อไม่ไป
รถมันก็ล้มอะค่ะเหวี่ยงเขาลงที่พื้น
แล้วเป็นจังหวะที่มีรถอีกคันนึงขับมาพอดี
เบรกแล้วนะรถคันนั้นเบรกให้ตายยังไงก็ไม่ทัน
เหยียบเข้าไปเต็มแล้วก็เหยียบเข้าไปที่ศีรษะ
หัวหายไปครึ่งหนึ่งอะค่ะก็เกิดเป็นอุบัติเหตุสลดขึ้นนะคะ
ที่ถนนสี่เลนสายชุมพลบุรีพุทธไทยสงฆ์
ระหว่างกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ในอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยคือนายสุพศศรีสมบูรณ์อายุสี่สิบสองปี
สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่บนถนนหัวเนี่ยถูกล้อรถยนต์เหยียบ
กระโหลกแตกหายไปครึ่งหนึ่งค่ะใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ของนายสุพธนะคะ
เป็นฮอนด้าสีครีมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่
ซี่ล้อด้านหลังรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะเห็นชัดเลย
มีผ้าห่มพันล้อเอาไว้จนแน่นล้อเนี่ยล็อกหมุนไม่ได้เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนก่อนแล้วนะคะเมื่อวานช่วงบ่าย
เพื่อนบ้านก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีมาติกาบังสุกุล
แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่า ชีวิตนายสุพธเองก็ฝ่าฟันนะ
เพราะว่ายากจนพ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้วคืออยู่ตัวคนเดียวอะค่ะ
แล้วคนที่ขับรถทับเนี่ยทับแล้วก็หนีไป
เลยชาวบ้านเลยบอกว่าคนที่ขับรถทับเขาจนตายมาช่วยงานศพหน่อยได้ไหม
ถือซะว่าสงสารคนไม่มีพ่อไม่มีแม่เถอะ
ส่วนเรื่องคดีความก็ไม่มีใครติดใจอะไรเพราะมันเป็นอุบัติเหตุ
ของหรือว่าผู้ที่เฉียวชนในคืนที่เกิดเหตุนะคะสงสารศพที่ไร้ญาติกะเพิ่นกะเป็นที่สงสารมากนะคะขอให้ท่านที่ว่ามีส่วนเกี่ยวของหรือว่ามีความรับผิดชอบกับมา
ดูแลในตรงนี้นะคะด้วยความว่าสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองเป็นช่วงกลางดึกนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจะไปส่องหาสัตว์น้ำแล้วก็ห่มไอ้ผ้าห่มผืนนี้ไปด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วจังหวะเนี้ยมันคงร่วงอะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์อะเนาะ
เวลาขี่โต้ลมลมมันตีแรงอะค่ะ มันร่วงไปพันกับล้อรถอะ
พอล้อล็อกข้างหน้าไปข้างหลังหยุดมันก็ล้มอะค่ะ
จังหวะนี้แหละเขาบอกว่าน่าจะเป็นรถขนาดประมาณหกถึงสิบล้อ
เพราะว่ารอยเบรกมันเป็นรอยล้อคู่ เป็นรอยเบรกเขาเห็นรอยเบรกมาแต่ไกลเลยนะคะ
แต่ว่าตำรวจเองก็พูดเหมือนกันว่าเบรกให้ตายยังไงก็ไม่ทันนะ
มันคือการล้มตัดหน้าแบบนั้นนะคะก็เหยียบศีรษะเข้าไปเต็มเต็ม
แล้วก็รถคันที่เหยียบก็หนีไปนะคะนายสุพธก็นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ทีนี้กู้ภัยนายชัยพรเพชรศรีเป็นกู้ภัยที่เข้าเวรอยู่พอดี
แล้วก็ได้รับแจ้งอุบัติเหตุไปดูศพด้วยก็เห็นว่าศพเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่สภาพศีรษะถูกล้อรถทับ
ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าศพนี้เป็นใครชาวบ้านเขาก็พูดมาว่า
ใช่สุพธหรือเปล่าจำมอเตอร์ไซค์ได้เนี่ยมอเตอร์ไซค์สุพธนะ
ตัวนายชัยพรเองเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่านายสุพธเป็นญาติเขาเอง
บอกคงไม่ใช่หรอกแต่พอหมอมาถึงที่เกิดเหตุพลิกร่างขึ้นมาเห็นหน้าเท่านั้นแหละ
ใจร่วงไปอยู่ตาตุ่มเลยเป็นนายสุพศจริงเป็นญาติเขาจริงอะค่ะ
สาเหตุก็อย่างที่บอกว่ามันคงเกิดจากไอ้ผ้าห่มผืนนั้นนั่นแหละที่มันหลุดเข้าไปแล้วก็ล็อกอยู่ในล้อมอเตอร์ไซค์จนทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มนะคะ
ซึ่งนายสุพธเนี่ยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยชอบเอาผ้าห่มมาคล้องคอตลอด
ตัวนายชัยพรเตือนไม่รู้กี่ครั้งแล้วเหมือนกันว่ามันอันตรายจนสุดท้ายมันก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นจนได้
ถ้าเขาดูอยู่ขอให้เขาออกมาช่วยดูแลแต่ว่าก็คือ เรื่องจิตใจเอาความเขาไม่เอาหรอกครับ ก็ขอแค่มาดูว่าเออ
ตรงนั้นน่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์ก็ไม่มีด้วยนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นกลางดึกคือตีสองก็เลย
มีแค่แบบเนี้ยรอยล้อรอยดินอะไรอย่างนี้นะ ใช่